ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะ สี่ นัดรวดนะครับ

ก็ดูว่าคายบุรีรัมย์เนี่ยจะล้างตาได้อีกหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าย้อนไปดูเกมเมื่อวานกันหน่อยนะครับ
เป็นนัดที่สี่แบงคอกเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ
นาทีสี่สิบเอ็ดครับแบงคอกนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
จากทางมามุดดาฮัดดานะครับหม่งเข้าไปแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
นาทีแปดสิบเจ็ดครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นทางสุพรรณทองส่งนะครับ
ที่ยิงเข้าไปจังหวะนี้ครับแบงคอกนำสองศูนย์
จากนั้น แบงคอกได้จุดโทษนะครับนาทีเก้าสิบเจ็ดครับ มา
สันทมแสนเนี่ยสกัดวันเดอร์ลุยส์นะครับ
แล้วก็เป็นทาง เฮเบอร์ตี้เฟอร์นาเดสนะครับ
ในการแข่งขันปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังเป็นสถิติที่มากที่สุด
ทีมเทียบเท่าฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ด้วยนะครับ
เปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดที่ชนะมาสามนัดรวดเลยนะครับ
ได้เฮก่อนครับเราดูการสไลด์มาของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นครับ

เพราะว่าทีมก็แพ้มานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเชียงรายเร่งเครื่องใหญ่เลยครับ
แต่นาทีที่ แปดสิบหก นะครับ อภิชาติเดนหมาตัวสำรองยิงประตูชัยนะครับ
ให้ประจวบเนี่ยเอาชนะเชียงรายสองต่อหนึ่งนะครับก็มีเพิ่มเป็นหกคะแนนนะครับ
หลังอันดับหกส่วนเชียงรายเนี่ยมีเก้าแต้มเท่าเดิมนะครับหลังอันดับสี่นะครับ
ผลอีกคู่นะครับขอนแก่นเปิดบ้านชนะลำปางหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เก็บชัยชนะนัดแรกในไทยลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนไทยลีกวันนี้นะครับ คู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าเปิดบ้านพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับรองแชมป์เก่าเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ความพร้อมของทางบุรีรัมย์นะครับ
กุระโมรินะครับกุญซือบีจีปทุมนัดที่ผ่านมาเนี่ย
พาทีมบุกแพ้ชมบุรี เอฟซี ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้ก็เตรียมสลับอันเดสตูเยสนะครับ
ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แล้วก็ธีรศิลป์แดงดา
ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับประสานงานกับทางสารัชอยู่เย็น
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญช่วยทำเกมนะครับสถิติห้าเกมหลังสุดนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นทางบีจีปฐุมเนี่ยชนะได้ห้านัดรวดนะครับ
แล้วก็เกมล่าสุดในศึก Thailand Champions Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อีกคู่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ การท่าเรือก็จะบุกไปเยือนโปลิศเทโรนะครับ
ลูกทีมของโค้ดอ้นรังสรรวิวัชชัยโชคนะครับเกมล่าสุดเนี่ย
เปิดบ้านแพ้ชมบุรีศูนย์ต่อสองนะครับเกมนี้เนี่ยจะไม่มีเจนพบโพขี่ที่ก็
ติดสัญญายืมตัวมาจากการท่าเรือที่เหลือก็อยู่กันหมดนะครับ
เฉลิมศักดิ์อาคี อิกซันฮอนนี่บาโบมาร์คเลนดี้บูเกินยอง
ก็พร้อมลงสนามนะครับขณะที่การท่าเรือของสกอตคูเปอร์นะครับ
ล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะประจวบไปห้าต่อสอง
เกมนี้ไม่มีแฮมิลตันที่ติดโทษแบนนะครับที่เหลือก็ถือว่าอยู่กันครบไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนบุญเกษารัตน์กัปตันทีมแอตตอนติราบาซี่ธีรศักดิ์เผยพิมาย
รวมไปถึงบรินผาลาด้วยนะครับคู่นี้เจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ย
โปลิศเทโรชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็การท่าเรือชนะหนึ่งนะครับ
ส่วนอีกสองคู่ครับวันนี้เมืองทองก็จะเปิดบ้านพบกับสุโขทัยนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ลำพูนวอริเออร์จะเปิดบ้านพบกับ
ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับหลังจากที่ตัดสินเกม
ไทยลีกฤดูกาลคู่หนองบัวกับราชบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
โดยทางพ่อแม่แล้วก็ภรรยาของเปาตินะครับ
ก็เดินทางไปรับศพนะครับ
เพื่อนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ล่าสุดนางสำเนียงนวลจันทร์แม่ของเปาตินะครับ
ก็ออกมาเล่านะครับว่าไม่มีรางสังหรณ์ใดเลยนะครับ
เพียงแต่วันเกิดเหตุลูกชายเนี่ย
ทางบาติได้โทรมาบอกว่าตัดสินฟุตบอลเสร็จแล้ว
กินข้าวแล้วก็จะไปนอนที่ขอนแก่นนะครับ
ตนเองก็ยังได้บอกให้ลูกชายเดินทางปลอดภัยด้วย
แต่ไม่คาดคิดว่าในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็ได้รับสายจากตำรวจว่าให้ทำใจดี
แล้วก็บอกว่าลูกชายแม่ได้รับได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนนางพัชรากรธรรมานนท์ภรรยาของเปาตีเนี่ย
ก็ยังคงอยู่ในการเสียใจนะครับ
ก็เปิดเผยว่าสามีเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคุยกับลูกชายสองคนมากกว่า

ก็อยากจะบอกกับสามีเป็นครั้งสุดท้ายว่าขอบคุณที่รักกันนะครับ
จากนี้ตนเองจะทำหน้าที่แม่และพ่อของลูกให้ดีที่สุดนะครับ